เป็นคลิปน่ารักของเหล่าพี่ทหารกันบ้าง
ทหารก็จะมีผู้บังคับบัญชากับลูกน้อง
เวลาเขาสั่งให้ลูกน้องทำนู่นทำนี่อย่างเช่นเวลาเข้าแถว

เมื่อเช้าให้เงินไปซื้อกาวสองหน้าไม่ใช่เหรอ
เมื่อเช้าให้เงินไปซื้อกาวสองหน้าไม่ใช่เหรอ

ผู้หมวดครับของที่สั่งไปได้แล้วครับ
นี่เลยตรงเป๊ะไม่มีกลับด้านเลยนะ

หมวดบอกว่าเฮ้ยได้อะไรกลับมา

เดี๋ยวเมื่อกี้สั่งให้ไปซื้อ
ลาวสองหน้า เอาแต่ผมได้ยินเต็มๆเลยนะ

ลูกน้องบอกว่าได้ยินว่าอ้าวให้ไปซื้อเก้าสอง
ผมก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเก้าสองห้ามาครับ
แล้วก็ไปหาให้ผู้หมวดมาจนได้
ดิฉันยอมใจในความสามารถ

ที่ไปหาเก้าสองห้าให้ผู้หมวดได้
แต่จนตอนนี้ผู้หมวดยังไม่ได้ทากาวสองหน้าเลยนะ
ยังไม่ได้ติดเลยนะยังขาดอยู่เลย แหม

ให้น้องใบตองไปซื้อซื้อลอตเตอรี่นะอันนี้

ใช่ อันนี้เรื่องจริงมาเล่าให้ฟัง
ไม่เป็นไรโอกาสหน้าเรียนเชิญใช้บริการใหม่ค่ะ